คุณผู้ชมเชื่อหรือเปล่าไม่รู้

เขาบอกไปกินเหล้าผิด

กินเหล้าของคนอื่นจากแก้วเดียวกับเพื่อนมันผิดครู

เขาจะไม่กินเหล้าจากแก้วคนอื่น

เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวเรื่องนี้มาเล่าแต่เคยเห็นกันหรือเปล่าไม่รู้
แต่ลองดูว่าเขามีอาการยังไงค่ะ
เพชร ฟังดิ

ลึก หายใจลึก

แก่เขาแก่เขา

เป็นอะไรก็บอก ปิด ได้ยินไหมเนี่ย มันคงไม่อยู่พี่ เนี่ย

คือหลายคนเห็นคลิปบอกเหมือนกันแหละ
มาพูดเหมือนดอมบอกเมาหรือเปล่าหรือยังไง

อาการเขาดูผิดปกตินะ
มันนอกเหนือมากกว่าการเมา

มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเรื่องนี้
เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่หน้าหอพักแห่งหนึ่ง
แถวพระนครศรีอยุธยา
ผู้ชายคนนี้เป็นรุ่นน้องของผู้หญิงที่เป็นเจ้าของคลิป
ถ่ายคลิปเอาไว้เธอบอกว่าเธอทำงานอยู่ในนิคมโรจนะ
วันที่เกิดเรื่องรุ่นน้องเนี่ยแวะมาหา

สังสรรค์กันภาษาพี่ภาษาน้องภาษาเพื่อน
ทำอยู่หน้าหอทำกับข้าวกินกัน
อยู่ดีรุ่นน้องคนนี้เกิดอาการคล้ายกับของขึ้น

แล้วก็ไปสอบถามคุยกันได้ใจความเหมือนจะบอกออกมาว่า
ก่อนมาเนี่ยผมไปกินเหล้ามาก่อน
แล้วไปกินเหล้าแก้วเดียวกับเพื่อนมันเลยผิดครู
มันคือการละเมิดข้อห้ามของครูบาอาจารย์ที่มีการลงของศักดิ์เสกเลขยันเอาไว้กับตัว
ก็เลยมีอาการของขึ้นรุ่นพี่ก็ดึงดึงดึงเรียกเอาไว้ให้ได้สติ
เพื่อไม่ให้อารวาสวิ่งออกไปข้างนอกถนน
เวลาของขึ้นมีอาการแบบนี้แล้วถามว่าทำยังไงผู้ชายคนนี้สงบลง

ใครรู้เรื่อง ใครรู้มั่งต้องทำยังไง รูปหน้าเออ ไหนนะ

พี่ไม่จับเลยนะตอนนี้ให้ดิ้นนู่นเลยนะ

ใช้วิธีเอาน้ำไปลูบหน้า
แล้วรุ่นพี่นี่แหละไปจุดทูปไหว้พระในห้อง
หลังจากนั้นรุ่นน้องอาการดีขึ้นดีขึ้นได้สติแล้วกลับมาเป็นปกติ
แต่อย่างที่บอกเรื่องแบบนี้มันเป็นความเชื่อนะคะ
บางคนมองว่าเป็นอาการทางจิตบางคนบอกว่าอาการคนเมาหรือเปล่า
เรื่องของการกินเหล้าแก้วคนอื่นเนี่ย
อันนี้อยากจะเตือนเรื่องของสุขอนามัยมากกว่า ครับ ใช่ ค่ะ เออ